ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยบุกลงพื้นที่ไปที่สำนักสงร้างกลางป่าที่จังหวัดสุโขทัย
หลังจากที่มีการแชร์เรื่องราวสุดเฮียนว่าที่นี่ผีดุค่ะ

กรณีที่โลกโซเชียลนะคะได้มีการแชร์ภาพพบวัดบนยอดเขาโชคชนาง
บริเวณหมู่สามหลังเขื่อนสรีดพงศ์อยู่ในตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ธรรมชาติเนี่ยสวยงามมากเลยนะคะแต่เสียดายค่ะถูกทิ้งร้าง
พร้อมกับมีกระแสข่าวลือว่าที่นี่มีผีดุผีดุ
โดยระบุกันไว้ว่ามีศพผู้หญิงตายทั้งกลมถูกฝังอยู่ใกล้วัดร้างแห่งนี้
แล้วก็เคยมีหมอผีนะจะมาเอาน้ำมันพรายด้วยแต่ไม่สำเร็จ
รวมทั้งมีผู้หญิงมาผูกคอตายตรงทางเข้าหน้าวัดแห่งนี้ด้วยนะคุณ
อันนี้เป็นเรื่องเล่านะแค่ฟังเรื่องเล่าก็ขนลุกแล้ว
ทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางลงพื้นที่ไปเลยค่ะเข้าไปในนั้นนะ
ก็ไปพบจริงเป็นไปพบกับพระสงฆ์รูปหนึ่ง
ท่านกำลังเดินอยู่บนถนน ก็เลยไปสอบถามว่าท่านจะไปไหน
ท่านก็บอกว่าท่านกำลังจะไปนั่งสมาธิที่สำนักสงร้างนี่แหละ
ทีมข่าวจึงนิมนต์ท่านเนี่ยขึ้นรถกระบะไปเพราะว่าจุดหมายปลายทางของเราคือที่เดียวกัน อ๋อ
เมื่อไปถึงทางเข้าสำนักสงร้างนะคะพระรูปนี้ก็ทำการปูพื้นนะคะเหมือนเคลียร์
เพื่อที่จะทำสถานที่ปักกรดทันทีครับแล้วก็ได้ทราบชื่อว่าท่านคือ
พระน้องจันทราโพพระทุดงจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ขณะที่ทีมข่าวของเราเนี่ยกำลังเดินสำรวจโดยรอบบริเวณสำนักสงร้างแห่งนี้นะ
นี่คุณผู้ชมตรงนี้ พบกับบันไดเป็นบันไดทางขึ้นเขาโชคชนาง
เป็นบันไดพญานาคจำนวนแปดร้อยเจ็ดสิบหกขั้น
แล้วก็ยังมีเจดีเป็นเจดีเก็บกระดูกของชาวบ้าน
ที่อยู่ในสภาพเก่าแก่มากตั้งอยู่บริเวณนั้นด้วย
นอกจากนี้ค่ะยังพบองค์พระพุทธรูปเสียนขาด
ตั้งอยู่เป็นลักษณะพระพุทธรูปนั่งชุมนุม
ล้อมรอบองค์พระพุทธรูปปางสมาธิที่เหลือแต่ฐานไว้แบบนี้
แล้วก็พบต้นไม้ที่มีการนำจีวอนมาผูกมาพันติดเอาไว้ตรงนี้
หลายต้นเลย เราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางพระน้องนะคะ
ท่านก็เปิดเผยว่าเดิมทีท่านเป็นคนจังหวัดสุโขทัยนี่แหละ
บวชพระมาได้แปดพันศาแล้วค่ะแล้วก็ชอบที่จะทุดงไปตามสถานที่ต่าง
เพื่อจะไปนั่งสมาธิกรรมฐานฝึกจิตท่านก็ทราบว่าที่บริเวณตรงนี้
มีสำนักสงร้างท่านจึงตัดสินใจเดินทางมา
แล้วก็พบว่าสถานที่นี้มีพลังงานบางอย่างรายล้อมอยู่
สำหรับพลังงานที่ท่านบอกว่าท่านสัมผัสได้เนี่ยนะ ท่านนั่งสมาธิค่ะ
ขณะที่ท่านนั่งสมาธิอยู่ในกรดท่านเห็นว่ามีชายร่างสูงใหญ่เท่าต้นโพเลย
นุ่งผ้าเตี่ยวนะไม่ใส่เสื้อด้วยมายืนอยู่หน้ากรด
แล้วชะโงกดูท่านตอนที่ท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่แบบนี้
ซึ่งท่านเชื่อว่าชายร่างใหญ่ที่มาดูท่านนั้น น่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้อยู่นั่นเอง
แล้วจากนั้นก็มีวิญญาณผู้หญิงกับเด็กมาเดินรอบกรดแต่วิญญาณเนี่ยไม่ได้เข้ามาใกล้
ซึ่งวิญญาณที่มาเดินรอบกรดอยู่นั้นนะคะก็ต้องการจะดูว่าท่านมาทำอะไรที่นี่
แล้วก็จากไป จากนั้นค่ะทีมข่าวของเราก็ชวนท่านเนี่ยขึ้นไปบนยอดเขาโชคชะนังอีกครั้ง
เพื่อจะไปเดินดูบรรยากาศในยามค่ำคืนโดยรอบ เผื่อว่าท่านเนี่ยจะสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างอีก
เมื่อขึ้นไปถึงบนยอดเขาโชคชนะนะคะ พระน้องท่านก็ไปนั่งอยู่ตรงแท่นพระพุทธรูป เป็นไง
แล้วท่านก็กวาดสายตามองไปรอบ ซึ่งมืดมากคุณผู้ชมดูค่ะ มีแต่ความมืดความเงียบสงัด
แล้วท่านก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า ท่านมองเห็นหมู่บ้านเมืองลับแล
ซึ่งมีชาวบ้านแต่งชุดโบราณกำลังเดินอยู่ แต่ชาวบ้านเมืองลับแลนั้นจะมองไม่เห็นท่านและทีมข่าว
เพราะว่าอยู่กันคนละมิติ
แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าชาวเมืองลับแลจะมาทำอันตรายมนุษย์นะ
ซึ่งชาวเมืองลับแลจะมากราบไหว้เจดีที่เก็บเครื่องและก็สมบัติบนยอดเขาโชคชนางเท่านั้นเอง เออ อ๋อเหรอ
นั่นแหละคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อที่เล่าสู่กันฟังต่อมา

เดี๋ยวติดตามกันต่อว่าสำหรับประเด็นนี้เนี่ย

ทีมข่าวของเราเนี่ยต้องน่าชื่นชมนะ

ต้องค่ะก็อยากจะหาข้อมูลมาให้คุณผู้ชม
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ